ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุสึนามิพัดถล่มอินโดนีเซียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนี้พุ่งสูงขึ้นถึงอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบสาม ศพแล้วนะครับ
มีผู้บาดเจ็บอีกเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกนะครับ
ขณะเดียวกันยังมีคำเตือนว่าอาจเกิดซึนามิซ้ำรอยขึ้นได้อีก

วันนี้เป็นเช้าวันที่สองที่ผู้ประสบภัยชาวอินโดนีเซีย
ต้องเผชิญชะตากรรมหลังเกิดสึนามิใหญ่พัดขึ้นฝั่งเมื่อวันเสาร์
สภาพบ้านเรือนเสียหายหนักหลายพื้นที่พังราบเป็นหน้ากลอง
ชาวบ้านทำได้อย่างมากแค่การไปค้นหาของที่ยังพอมีค่า
ที่อยู่ใต้ซากประหลักหักพังบ้านของตัวเอง
ศูนย์พักพิงกลายเป็นบ้านของผู้ประสบภัยโดยเฉพาะในยามค่ำคืน
ขณะที่โรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในความมืด
ที่ไม่มีคำเตือนและทำให้ไม่มีใครตั้งตัวได้ทัน
แม้ยอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงทำงานแข่งกับเวลา
โดยความหวังว่าพวกเขาจะได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้มากที่สุด
เช่นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้
พวกเขาพบว่ามีผู้รอดชีวิตแต่ถูกซากรถยนต์ทับอยู่
หลังจากใช้เวลาพักใหญ่ พวกเขาสามารถช่วยชีวิตเด็กชายอายุ ห้า ปี
ที่ติดอยู่ได้โดยที่เด็กน้อยรอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์
หลังติดอยู่ใต้ซากนานไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง
ช่วงหลายวันที่ผ่านมาคนทั้งโลกรับรู้ความรุนแรง
ของซึนามิรอบล่าสุดที่ถล่มอินโดนีเซียจากคลิปวีดีโอนี้
ภาพของการแสดงคอนเสิร์ตที่รีสอร์ทหรูริมทะเล
ที่จบลงด้วยหายนะคลื่นยักษ์ซัดเวที
นักร้องและผู้ชมไปต่อหน้าต่อตาอย่างไร้ความปราณี
ในวันนี้ซากเวทีคอนเสิร์ตและป้ายจัดงานยังคงเหลือทิ้งไว้
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจหวังค้นหาผู้รอดชีวิต
รวมทั้งเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตที่อยู่บริเวณนี้
นายโจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ลงพื้นที่ประสบภัยสึนามิพร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่
ตรวจสอบและซ่อมแซมทุ่นเตือนภัยซึนามิให้มีประสิทธิภาพ
ท่ามกลางรายงานว่าระบบเตือนภัยสึนามิใช้การไม่ได้มาแล้วกว่า หก ปี
แต่ซึนามิในครั้งนี้มีสาเหตุที่ต่างไปจากซึนามิครั้งก่อน
เพราะเกิดขึ้นจากภูเขาไฟอานักกรากตัวระเบิด
ซึ่งเชื่อว่าทำให้เกิดดินถล่มในทะเล
และนำไปสู่การเกิดคลื่นยักษ์ซัดฝั่งในที่สุด
ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าด้วยสาเหตุของสึนามิที่ไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหว
ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่อาจเกิดซึนามิ
ขึ้นอยู่กับว่าภูเขาไฟจะปะทุขึ้นมาอีกหรือไม่
ขณะเดียวกันการเตือนภัยซึนามิก็ทำได้ลำบาก
เพราะไม่สามารถตรวจจับสาเหตุการเกิดสึนามิได้ก่อน
และแม้เครื่องมือจะตรวจจับคลื่นสึนามิในทะเลได้ แต่ก็อาจจะสายเกินไปแล้ว It's very, very difficult. Um, you know, that people talk about why isn't there an early warning system in every single part of the Indian Ocean, uh, particularly around Indonesia.
แต่ก็อาจจะสายเกินไปแล้ว
อินโดนีเซียมีลักษณะภูมิศาสตร์ที่เอื้อต่อการเกิดซึนามิ

ที่ผ่านมาอินโดนีเซียเพิ่งเผชิญเหตุซึนามิใหญ่จากแผ่นดินไหว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันศพ
ขณะที่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว
เกิดซึนามิใหญ่ในมหาสมุทรอินเดีย
มีผู้เสียชีวิตมากถึงหลักแสนศพ
ในหลายประเทศรวมทั้งไทยและอินโดนีเซีย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน